วันนี้สารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
พิพากษายกฟ้องนายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายรัฐมนตรี

ในคดีธนาคารกรุงไทยปล่อยสินเชื่อโดยมิชอบให้กับกลุ่มบริษัท

โดยสารเห็นว่าไม่มีพยานหลักฐานที่ชี้ชัดได้ว่านายทักษิณนั้น
คือซุปเปอร์บอสที่สั่งการอยู่เบื้องหลังตามที่ถูกกล่าวหา

ปล่อยกู้สินเชื่อแก่เครือกฤษฎามหานครโดยทุจริต
วงเงินกว่า เก้าพัน ล้านบาทเมื่อปี สองพัน
ล่าสุดวันนี้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
พิพากษายกฟ้องและให้เพิกถอนไหมจับ
นายทักษิณชินวัฒน์นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบสาม ของไทย

แม้ว่านายชัยนรงอินทรมีทรัพย์
กรรมการธนาคารกรุงไทยระบุว่า
ได้รับโทรศัพท์จากร้อยโทสุชายชาววิสิต
อดีตผู้บริหารธนาคารกรุงไทยจำเลยที่สอง
กล่าวอ้างถึงซุปเปอร์บอสผู้สั่งการให้ปล่อยสินเชื่อ
แต่ศาลเห็นว่าพยานหลักฐานไม่เพียงพอที่จะรับฟังได้ว่า

หมายถึงนายทักษิณหรือคุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชร
และเป็นการคาดเดาไปตามความเข้าใจของนายชัยนรงค์เอง
ส่วนพยานปากของนายอุตมะสาวนายน
ในห้าคณะกรรมการพิจารณาสินเชื่อธนาคารกรุงไทย
สารรับฟังได้ว่าการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อ

พยานหลักฐานของโจทย์ที่นำมาไต่สวน

นายทักษิณสั่งการผ่านจำเลยที่สองถึง
อนุมัติสินเชื่อดังกล่าว
คดีนี้อายการสูงสุดยื่นฟ้องคดีเมื่อปี สองพันห้า
แต่ระหว่างที่จะเริ่มพิจารณาคดี
ปรากฏว่านายทักษิณได้หลบหนีออกนอกประเทศ
สารดีกาจึงมีคำสั่งให้จำหน่ายคดี
เฉพาะส่วนของนายทักษิณออกจากสาระบบไว้ชั่วคราว
กว่าจะได้ตัวกลับมาดำเนินคดี
ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้มีการออกกฎหมายใหม่
ให้อำนาจสารพิจารณาคดีโดยไม่มีตัวจำเลยได้
นายเข็มชัยชุติวงศ์อายการสูงสุด
จึงยื่นคำร้องขอให้นำคดีของนายทักษิณ

ซึ่งเป็นคดีแรกที่มีการพิพากษารับหลังจำเลย
และนายทักษิณตั้งทนายสู้คดี
และเป็นสองคดีที่มีการพิพากษายกฟ้องนายทักษิณ

ส่วนนายพานทองแท้ชินวัฒน์บุตรชายของนายทักษิณ
ซึ่งถูกกล่าวหาว่าสมคบฟอกเงิน
และร่วมกันฟอกเงินหลังพบหลักฐาน

โดยอ้างว่าเพื่อนำไปประกอบกิจการธุรกิจรถยนต์นำเข้า
ศาลแผนกคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
นัดสืบพยาน ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กันยายนนี้
และกำหนดวันอ่านคำพิพากษาล่วงหน้าไว้ก่อน
ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
ขณะที่นายอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ยังปฏิเสธไม่ขอแสดงความเห็น
หลังสารยกฟ้องนายทักษิณ
พร้อมระบุเข้าใจที่สื่อต้องถาม
แต่ตัวเองคงไม่ขอก้าวล่วงคำพิพากษา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน